น้องอะค่ะเล่นกับน้องกะทิก็คือกะทิเนี่ยเขาเป็นแมวที่ เลี้ยงไว้แล้วน้องเขาเล่นกันนะคะเป็นเหมือนคุณหมอกับผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเขาจะมีแบบคิดของเขาเองว่าเขาอยากจะเป็นคุณหมอ
แล้วก็ส่วนน้องแมวก็เป็นคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อุปกรณ์ทุกอย่างเขาคิดของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตามจินตนาการของเด็กอะค่ะ เขาก็ทำของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเวลาที่เขาไปหาคุณหมออย่างเงี้ยเห็นคุณหมอทำยังไงกับเขาอะไรเงี้ย
เขาจะจำมาแล้วก็เอามาทำกับกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เล่นกับน้องแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กะทิก็ยอม มีบางครั้งที่แบบกะทิก็แบบ แอบหนีมั่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ถึงยังไงก็ต้องยอมน้องเล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่นกับเด็ก
น้องกะทิเนี่ยเขาเป็นลูกของแมวจรนะคะ คือแม่ของน้องกะทิอะเขามาขอความช่วยเหลือจากทางเนี้ยค่ะ
คือมาอยู่มานั่งร้องอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็คลอดเมื่อปีที่แล้วประมาณมิถุนาค่ะ
มิถุนาปีที่แล้ว แล้วเราก็เลยเลี้ยงดูแลเขามาจนถึงตอนนี้
แล้วเขาก็เลยสนิทสนมกันนะคะเล่นกันดูเหมือนแบบรักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวติดกันนะคะ
แต่วันแรกที่น้องกะทิคลอดเลยเนี่ย คือหมูแฮมเขาก็ไปแอบดู เขาไปยืนแอบดู
แล้วก็ตอนน้องน้องกะทิได้เจ็ดวันหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไปแอบดูเหมือนพยายามจะเล่นกับกะทิอะค่ะ
พอกะทิเขาเหมือนยังไงคะเขาเป็นแมวเด็กเนาะที่คลอดมาใหม่เราก็ไม่ค่อยอยากให้น้องได้เข้าใกล้
แต่พอเขาโตมานิดนึงเราก็ให้น้องเข้าไปสนิทสนมกับเขาเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จนสนิทกันทุกวันนี้เลยอะค่ะ จนต้องอยู่ใกล้กัน จนต้องนอนใกล้กันเลยหอบอุ้มกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
คือด้วยความเป็นเด็กเขาก็คงจะยังไม่เข้าใจอะเนาะแต่เขาก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เล่นตามจินตนาการของเขาอะค่ะให้คนดูหนูตอนที่หนูเป็นคุณหมอเยอะๆนะ
ขอบคุณ ที่ ที่แบบ เอ็นดู แล้วก็ เห็นคลิปแล้วทำให้ทุกคนแบบ ชอบน้อง กะทิ ชอบน้อง ชอบน้องหมูแฮมอะไรอย่างเงี้ยต้องขอบคุณนะคะที่ชอบคลิปไส้ มัน อ้ำ อ้ำอ้ำอ้ำ อร่อย ด้วย อืม อร่อยด้วย
ของน้องๆเขาคือเราก็อัดความด้วยความน่ารักของเด็กกันเนาะคะเขาเล่นตามจินตนาการของเขาแล้วก็ดูมีความสุขแล้วก็เลยถ่ายทอดความสุขตรงนี้ให้คนดูอะค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงแมวกับเด็กเนาะก็คือถามว่าจะปลูกฝังแบบว่าคือเด็กกับแมวอะค่ะ ถ้าเราเขาได้อยู่ด้วยกันหรือ